ไปดูเหตุเศร้าที่การจัดการแข่งขันไตรกีฬาที่สัตหีบของจังหวัดชนบุรีครับ
เนื่องจากว่ามีทหารเรือนะครับเขาไปร่วมการแข่งขัน
แต่ว่าประสบเหตุเสียชีวิตระหว่างการแข่งขันว่ายน้ำครับ
ทางด้านของผู้บัญชาการทหารเรือก็ออกมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตด้วยครับ
ก็เป็นข่าวเศร้าที่สุดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานครับ
เนื่องจากว่านาวาโทสมภารมีทองอายุห้าสิบสามปี
ผู้บังคับกองพันกองฝึกพลทหารหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือเสียชีวิต
ด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันขณะลงแข่งขันว่ายน้ำ
ในการแข่งขันไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติเดอะซีรีส์
จากผืนทะเลสู่ภูผาจากฟากฟ้าสู่มหานาทีสนามที่หนึ่งพระบารมีปกเกล้าเหล่าทหารเรือครับ
ซึ่งทัพเรือภาคที่หนึ่งก็เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันที่อ่าวดงตาลอำเภอสัตหีบครับ
ที่จังหวัดชนบุรีมีประชาชนทั่วไปสนใจเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนมากครับ
ก็สักประมาณ หนึ่งพัน คนได้
โดยนาวาโทสมภารได้หมดสติระหว่างการแข่งขันว่ายน้ำนะครับ
และได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยรักษาความปลอดภัยทางน้ำและทีมพยาบาลฉุกเฉิน
นำตัวเข้าสู่ฝั่งเพื่อส่งไปยังโรงพยาบาล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการปั๊มหัวใจเกือบสามชั่วโมงแต่ว่าไม่สามารถกู้ชีพขึ้นมาได้
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา
ผลเรือเอกลือชัยมรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือ
ซึ่งเป็นประธานและร่วมในการแข่งขันด้วยครับ
ได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต
โดยบอกว่าพร้อมที่จะดูแลอย่างเต็มที่
ซึ่งนาวาโทสมภารนั้นมีความตั้งใจเต็มที่กับการแข่งขันในครั้งนี้
เดือนที่แล้วนะครับก็ยังผ่านการทดสอบร่างกายตามปกติ
แต่ก็ยอมรับว่าการแข่งขันไตรกีฬานั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
และคงไม่ยกเลิกการแข่งขันที่เหลืออีกสี่สนาม
ส่วนสิทธิประโยชน์ต่างก็จะได้รับตามหลักเกณฑ์ครับ
เช่นเดียวกับพลเรือโทเดชดลผู้สามระนะฮะโฆษกกองทัพเรือ
ระบุว่าผู้บัญชาการทหารเรือได้กำชับกำลังพลแล้ว
ว่าการแข่งขันในครั้งนี้ไม่ได้บังคับกำลังพล
ผู้ที่จะลงแข่งขันต้องเตรียมความพร้อมของร่างกายของตัวเองให้ดีที่สุด
ซึ่งนาวาโทสมภารถือเป็นผู้ที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
สำหรับนาวาโทสมภารเป็นอดีตนักเรียนจากทหารเรือรุ่นที่ ยี่สิบสี่
เป็นคนที่มีความแข็งแรงเรื่องของสุขภาพ
ไตรกีฬาของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งของกองทัพเรือด้วยนะครับ และเพิ่งได้ร่วมการแข่งขันไตรกีฬาระยะสั้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาครับและการแข่งขันไตรกีฬานาวีครั้งนี้
ผู้ร่วมการแข่งขันไตรกีฬานาวีนั้น

ซึ่งผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินถึง